คุณผู้ชมไปกินเมนูที่ไม่ธรรมดาเป็นเมนูแปลก
ที่ก็ไม่ได้หาทานได้ง่ายจะมีเมนูอะไรบ้าง
ติดตามในช่วง ตลอดกิน
ตลอดข่าววันนี้ขอพาคุณผู้ชมไปหาของอร่อยกินกัน
แต่ว่าเมนูที่เรานำมาฝากนั้นไม่ใช่เมนูธรรมดา
แต่เป็นเมนูแปลกที่หากินไม่ได้ง่าย
มีเมนูอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
เริ่มกันที่เมนูตัวอ่อนต่อนอกจากจะหาทานยากแล้ว
ราคาก็แรงมากด้วยนะครับ
ตัวอ่อนของตัวต่อทางอีสานเขานิยมกินกันมีราคาแพงมากด้วยนะ
ที่เป็นที่ต้องการของตลาดจำนวนมาก
และมีราคาซื้อขายประมาณรังละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท
แล้วแต่ขนาดหรือบางรายจะนำเอาตัวอ่อนต่อลูกต่อที่เป็นดักแด้
มาชั่งกิโลขายประมาณกิโลกรัมละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยนะคุณผู้ชม
เธอบอกว่าเธอกินเป็นครั้งแรกซึ่งเธอนำไปนึ่งก่อน
รสชาติอร่อยมาก รสชาติเนี่ยก็จะออกมันๆและเป็นของหากินยาก
เป็นอาหารอีสานบ้านแซ่บสุดเลยล่ะครับคุณผู้ชม
ไปต่อกันที่เมนูเสริมโปรตีนได้ดีที่ราคาสูงปรี๊ด
อย่างหนอนชีสชูกาย่างมาล่าซีอิ๊วครับ
เธอได้ลองกินหนอนชีสชูก้าหรือแมลงชีสหรือดักแด้ยักษ์นั่นเอง
เธอบอกว่ารสชาติมันคล้ายกับชีส
ขั้นตอนแรกคือเอาตัวหนอนออกมาจากเปลือก
และเมื่อเอานอนออกจากเปลือกแล้วก็สามารถแช่ตู้เย็นไว้ได้ถึงหนึ่งเดือนเลย
ต่อมาเธอได้นำเอานอนไปน็อกในน้ำแข็งให้ตายก่อน
แล้วนำไปเสียบไม้นำขึ้นเตาย่าง
ทาซอสหมาล่าเหยาะซอสนิดหน่อย
และก่อนทานต้องเอาอึของหนอนออกด้วยนะทุกคน
เพียงเท่านี้ก็ได้ริมรสความอร่อยแล้วแหละจ้า
เมนูแปลกสุดท้ายที่หากินยากมากก็คือกวางทอด

ที่ด้วยนะครับและขอบอกว่าด้วงที่เห็นอยู่นี้เป็นด้วงที่คัดทิ้งแล้วนะครับสำหรับวิธีการทำอาหารจะเริ่มจากการนำมาน็อกน้ำแข็งต่อด้วยล้างน้ำให้สะอาดแกะปีกตัดขาตรงคมๆออกตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วนำลงไปทอด
ใช้เวลาประมาณห้านาทีตักขึ้นมาพักไว้
จากนั้นนำมาคลุกผงปรุงรสและโรยเกลือนิดหน่อยก็กินได้แล้วจ้า
แต่จะนิยมกินแค่เฉพาะตัวนะครับ
เพราะว่าหัวกับขาของกวางแข็งมากนั่นเองล่ะครับ
ใครชอบแบบไหนจัดตามอัธยาศัยเลยจ้ะ
ก็เพิ่งเคยเห็นนะด้วงกว่างเอามากินแบบนี้
ปกติเห็นดาวมาชนใช่ไหมตอนเด็ก